ดูเรื่องเกี่ยวกับสะพานเกือกม้ามรณะหรือว่าสะพานกับรถมรณะกันหน่อยค่ะ
จุดตรงนี้อยู่ใกล้กับด่านเก็บเงินหนองขามที่ชนบุรี
คือมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยเหลือเกินนะคะ
รถสองล้อรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนสะพาน
ขี่มาอยู่ดีปรากฏว่าไปชนกับขอบทาง
แล้วร่วงตกลงมาความสูงเป็นสิบเมตรท้ายที่สุดเสียชีวิต
แล้วจุดตรงนี้นะคุณผู้ชมปีนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วหกรายนะคะคุณผู้ชม
ดูสภาพสิคะนี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณสะพานกลับรถ
หรือว่าสะพานเกือกม้าอยู่ใกล้กับด่านเก็บเงินหนองขามที่ศรีราชาชนบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะในที่เกิดเหตุก็พบรถ
สภาพคือพุ่งชนขอบสะพานส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ
ไปเจอร่างผู้บาดเจ็บคือนายวิรัตสุขโขอายุสี่สิบปี
เป็นพนักงานขนส่งสินค้านอนนิ่งอยู่บนพื้นเลยค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
ท้ายที่สุดยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้ค่ะ
นายวิรัติเสียชีวิตซึ่งทางแพทย์จะผ่าชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะมอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แต่ตรงจุดนี้ค่ะเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกิน
เราก็เลยไปสอบถามตำรวจภูทรหนองขาม
ซึ่งทางตำรวจบอกว่าถ้านับตั้งแต่ต้นปีหกสองที่ผ่านมา
จนถึงเดือนนี้เดือนเก้ากันยายนเนี่ยค่ะมีคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์
มาชนขอบสะพานแล้วก็ร่วงตกลงมาความสูงเป็นสิบเมตร
คือเสียชีวิตมาหกรายแล้ว
แล้วบริเวณช่วงโค้งสะพานกลับรถตรงนี้มันค่อนข้างอันตราย
ตำรวจยังบอกเลยถ้าเกิดว่าขี่มาด้วยความเร็วสูง

ก็ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับสะพานด้วยนะ
จะมีวิธีการในการป้องกันยังไงบ้าง
เพราะปัจจัยอุบัติเหตุก็เกิดจากคนหนึ่งรถ
แล้วก็ปัจจัยที่สามคือถนนนะครับแต่ก็เห็นถนนราดสีแดงแล้วนะ

ใช่มันเป็นสีโคพลาสติกแอนตี้สติ๊กผสมลูกแก้วอยู่แล้วนะครับเพิ่มความหนืดอยู่แล้ว
แต่ว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขหน่อยนะครับ